ปัจจุบันนี้ผู้หญิงก็ไม่ปลอดภัยผู้ชายอย่างเมื่อสักครู่ก็ไม่ปลอดภัย
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเดินอยู่กลางสี่แยกจู่มีผู้ชายซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนไม่รู้เป็นใครไปทำร้ายร่างกายเขา
แต่ว่าโชคดีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าชายคนนั้นเป็นใครครับ
คุณผู้ชมดูภาพนี้ นี่ อ้าว งงง เออกลางสี่แยกอ้าวงงงใครก็ไม่รู้ เอออยู่กลางสี่แยกเลยจริงๆ
ก็คุยคุยกันเลยเริ่มลงไม้ลงมือกันแล้ว มาหาเรื่องฝั่งตรงข้ามเขาก็มีคนอยู่เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้อะ
และข้อความเขียนว่าเนี่ยฮะเนี่ยครับต่อยเอาต่อยเอานี่ เออ มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็โดนกันไปนี่แหละครับ ต่อยผู้หญิงอะ
เขาบอกว่าไม่รู้คลั่งหรืออะไรเดินทางอยู่ก็มาทุบตีพี่ผู้หญิงนะที่เกิดเหตุที่บริเวณสี่แยก
สี่แยกทุ่งมน คนนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะคุณผู้ชมเนี่ยที่โดนที่โดนต่อยเนี่ยนะฮะ นะครับอยู่ที่สี่แยกทุ่งมนถนนบายพาสอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ผู้หญิงโดนก่อนเนอะแล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งก็โดนตามไปด้วยนะครับ
คนนี้ นะฮะผู้หญิงที่ถูก ตีอยู่ในคลิปแล้วก็นายจิตรปกรณ์อุ่นบุญอายุสิบหกปีซึ่งเป็นนักศึกษา ปวชปีสองวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปก็เดินทางไปพร้อมกันไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์เพื่อดำเนินคดีกับผู้ชายในคลิปที่ไปทำร้ายร่างกายเธอนะฮะเธอก็บอกว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วง